มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราได้มีการเชิญนักสะสมนะครับ

แบบจะเรียกว่าหลอนกันจนขนหัวลุกไปเลยนะฮะ

มาเล่าประสบการณ์มูเตลูของเขากันครับ

คุณณรงค์ชัยเนี่ย จะเรียกว่า
เป็นคนที่ชื่นชอบสะสม

ถามจริงฮะของเก่าเราเชื่ออยู่แล้วล่ะ
ว่าเขาจะมีเจ้าของตามมาบ้างแหละ
หรือยังมีวิญญาณที่ยังอยู่ตรงนั้น
อาจารย์เคยเจออะไรที่แบบเด็ดเด็ดจังๆไหม

ก็มีเหล็กนะฮะเป็นดาบเหล็กน้ำพี

ก็เป็นดาบที่ของจริงเนี่ย

จากคนงมแม่น้ำเพชรครับ ครับ
ขายเนี่ยขายแบบเขาเรียกเหมือนว่ารีบขาย

ดาบที่ว่าเนี่ยข้างนอกเป็นสนิมจริง
พอผมล้างแล้วเนี่ยเป็นปีกแมงทับเลยครับ

เราระวังอยู่แล้วในการเช็ดทำทำความสะอาดบาดจะบาดเราบาดเลือดออก
ที่ตั้งไว้คือแฝนไอ้คือคือวาง

ตะปูทิ่มเข็มหมุดตำหนามตำอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาได้กินเลือดเราแล้ว ก็ลักษณะคิดว่า
ประมาณนั้น แล้วยังไงต่อฮะอาจารย์ครับ
ก็หลังจากนั้นก็เอามาเก็บไว้เนี่ย
เก็บก็มันก็มีเหตุนะครับที่ว่ายามค่ำคืนก็
นอนไม่หลับบ้างแล้วคือพอหลับแล้วจะฝันเห็นเกี่ยวกับการสู้รบ
คือพอเรากำเคลิ้มก็จะเกี่ยวข้องเรื่องนี้
เหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำซากเกือบประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง
ก็เอาไปถามกับนี่ครับสำนักเดียวกันอาจารย์ล้อมนะครับ
สำนักเดียวกันก็ไปถามท่านก็บอกว่าลองไปให้
หมอพระหรือไปให้พระดูซิ
ผมก็ไปพระดูพระนี่เป็นหลวงพ่อหนองบุญแตก
ท่านก็บอกว่าดาบเนี่ย ดื่มเลือดคนเยอะ
ก็ขอให้มาอยู่วัด
เป็นดาบของนักรบ ใช้ฆ่าคนมาเยอะ ถูกต้องครับ ครับ
เพราะว่าดื่มเลือดนะฮะนั่นคือเกี่ยวกับดาบเหล็กน้ำพีฮะ
แล้วมันขัง แล้วหลังหลังจากที่เอาดาบไปไว้กับหลวงพ่อแล้วฝันอีกไหม ดีขึ้น
ผมคิดว่าคงเกี่ยวข้องกับดาบนี่ครับเป็นหลัก
เพราะว่าคนที่ขายเนี่ยผมไปถามคนขายอีก
คนขายก็บอกว่าที่รีบขายห้าร้อยเนี่ย อืม

เพราะไม่นานมานี้อาจารย์ก็ได้ดาบมาเล่มหนึ่ง

ไม่ได้เอามาด้ามเนี่ยฉลุปรุเป็นทองเลย
ตัวดาบเนี่ยกร่อนทั้งอันเลยนะ

น้ำมนต์พิธีนพเคราะห์อาบ
แล้วก็เอาฐานตั้งบูชาไว้หน้า

เพื่อให้เป็นมหามงคลปราบภัยทั้งมวล
ก็ตั้งแบบนั้นก็ไม่เคยเกิดเหตุอะไร
แต่เคยฝันว่ามันมีภาพซ้อนภาพ
มีการศึกสงครามคนฆ่ากันอะไรอย่างนี้นะ

คราบมีคราบกระตะกันติด

มันอยากจะเปิดให้เห็นว่าข้างในคืออะไรนะฮะ

ครับเจาะตรงทางทางปากครับ

พอเขย่าแล้วเป็นเป็นของมีมีน้ำหนักนะ

ใช้สว่านเจาะ เข้าไหม ครับ

อุ้ยสว่านก็เจาะไม่เข้า

แฟนคือแม่บ้านเนี่ย ก็มา มาทำการจับ
อันนี้ต้องต้องให้เขาเล่าต่อละเพราะว่าเป็นลักษณะที่ว่า
ต่อเนื่องจากเขาละ เอาอย่างนี้นี่คือแฟนสวัสดีคุณหมวยฮะ สวัสดีครับหมวยครับ ที่จริงสามีคุณหมวยนี่เป็นคน

ใช่ค่ะ เจอบ่อยไหมคำถามเด็ดๆเลย
ไม่เจอส่วนใหญ่เวลาได้มาค่ะ
แฟนเขาจะไปทำบุญใส่บาตร

เหมือนกับว่าเอ่อจะอนุอนุญาตหรือไม่

แต่ขออุทิศให้แล้วก็ขอนำ

ค่ะ ครับแต่นี่นี่ หายสี่หู
ค่ะ อันนี้ ที่แตกได้ก็เพราะว่า

ค่ะ แล้วก็นานมาก

ด้วยความอยากรู้อะค่ะว่าข้างในอะมีอะไร
แล้วก็เห็นมีพระอะค่ะ
ปิดไว้อยู่ตรงฝาล้อมรอบหมด เลยเป็น อะไรนะ

อ่าอย่างนี้นะฮะนี่นะครับ
แสดงว่าตอนที่มาครั้งแรกสมบูรณ์
สมบูรณ์มากๆ แล้วก็กลิ่นโคลนตม

พอดีได้ตรงแถวปากแม่น้ำ
เพชรบุรีตรงอ่าวบางตะบูนนะคะ

แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับวัดคุ้งตำหนัก
ซึ่งเป็นวัดสมัยที่พระนเรศวรนะคะ
มาเสด็จมาเพชรบุรี
แล้วก็จะมีชาวมอญนะคะอยู่ที่นั่น
ซึ่งตรงนั้นเขาเรียกทางสามแพร่ง ครับ

ด้วยความที่ว่าอยากจะไปช่วย

ไว้ให้เขานั่นแหละ เราก็อยากจะเก็บ ตัวไหไว้จะช่วย

แค่พอเอามือไปอุ้มแบบ
ยังไม่ทันได้สัมผัสดีอะค่ะ

มันเป็นเสียงออกมาเลยแล้วก็
เขาก็มองหน้าค่ะเหมือนกับว่า
อุตส่าห์ถนอมอยู่เป็นชั่วโมง
มาถึงก็ทำแบบแหลก ขา แตก

กเลย ค่ะแล้วข้างในก็จะเป็นทรายอะค่ะ
แล้วก็จะมีพระนางพญาอยู่ในนั้นนะคะ

มีทั้งหมดสิบสี่องค์ ขอสักองค์

ของพระนางพญาที่อยู่ในไหอันนี้นะครับ

ของผู้ชำนาญหรือว่าเซียนเนี่ยไม่ใช่เป็นที่นิยมเขาแน่
ใช่ใช่เพราะนางพญาเนี่ยเขาจะตัดเลยต้องพิศโลก
สุโขทัยคืออย่างนี้นะ อันนี้ไม่มีความรู้
แต่เล่าอย่างหนึ่งว่าเมื่อราวปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ
มีการบูรณะหลวงพ่อพระพุทธราชพิศโลก
ได้มีการเจาะลงไปดูใต้ฐานพิราชเจอหาย หายต่างๆเนี่ย
เป็นหายดินเนี่ยนะปรากฏเอาขึ้นมาเนี่ย
ร้อนละอุมากเพราะมันอยู่ในในดินร้อนละอุมาก
แต่ก่อนจะเจอนะก็หานานมากไม่เจอจนกระทั่งมีคนค้นหาของเก่า
ฉีดน้ำเป็นฝอยขึ้นไปอากาศบอกเออมีแน่แล้วเขาจึงขุด
ก็แปลกนะพวกคนที่เขาหาของก็จะรู้นะว่าต้องฉีดน้ำอาจารย์เคยได้ยินไหม
จะฉีดน้ำเป็นฝอยขึ้นไปในอากาศเขาจะรู้เลยว่ามีหรือไม่มี
เสร็จแล้วพอพอเอาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหายอาจารย์เป็นหายดิน
พอขึ้นมาเสร็จเนี่ยด้วยความใจร้อนจึงพยายามเปิดหายหนึ่ง
พอมันเปิดระเบิดตุ้มแล้วมันสลายเหมือนในหนังมัมมี่

กลายเป็นผงไปหมดเลย ทั้งเออ กลายมันกลายเป็นผงไปหมดเลยอ๋อเห รอ
จึงต้องเอาผ้าชุบน้ำไปโปะหายต่างเอาไว้สักรอสองสามวัน
แล้วค่อยแกะแล้วค่อยเปิดออกงั้นมันระเบิด
อันนั้นคืออยู่ในใต้ดินที่เป็นอยู่ในกรุใต้ฐาน ร้อน
มันเลยร้อนมีไอร้อนแต่อันนี้มันอยู่ใต้น้ำ
เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะใช้สว่านแทงลงไปจนกระทั่งเกิดความร้อนระอุ
ไม่ใช่แน่มันต้องต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ
โอเค อาจารย์จะบอกอะไรอะเชิญ
เดี๋ยวขอขยายความนิดนะครับในเรื่องเนี่ย
เพราะว่าเป็นกรณีพิเศษของเขาจริง
จึงเกิดการระเบิด
ก็ผู้รู้หรือเขาเรียกพระอาจารย์
พระอาจารย์นะครับก็บอกว่าโดยสาเหตุ

ใช่ค่ะ มีรอบ เราไปจับ ระเบิดครับ

เขาบอกว่าหายเนี้ยทำเหมือนเป็นกา ร สะกดวิญญาณ สะกด

แต่ต้องคนที่ว่ารู้คาถาแก้
หมายถึงว่าต้องมีการแก้คาถาก่อน

แต่ถ้าเมื่อไหร่ผู้หญิงที่มีรอบเดือนนะคะ

เวลาทำพิธีอะไรที่ว่าศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ

อาจารย์ไม่เชื่อมีวิญญาณนะนะ
ว่าไหมในนี้เขาบรรจุพระเอาไว้
แสดงว่าเขาปิดด้วยมนตรา
คาถาเพื่อรักษาพระที่อยู่ในนี้ว่า
ผู้ใดไม่มีบุญวาสนาเนี่ยอย่าได้
อย่าได้เปิดเอาของในนี้ไปได้แสดงว่าเป็นของสำคัญ

ก็ฝันนะคะ ว่า เห็นเป็นผู้ชาย ฝัน ว่า
เขาหันมายิ้มให้คือหน้าเขาเข้มๆเหมือนคนโบราณนะคะ
แต่ก็น่าค่ะคนเดิมผู้รู้ก็บอกว่า
เขาแบบถูกตองจำอยู่ในนี้มานานแล้ว
เป็นเหมือนแบบอ่าเป็นเหมือนแม่ทัพอะไรสักอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ
แล้วก็เขาบอกว่าลองเสี่ยงโชคดู

หนูหนูหนูไม่ได้ซื้อแต่อาจารย์ณรงค์ชัยอะค่ะ
ซื้อ ซื้อสี่ เอ่อสี่ห้าใบเลขไม่เหมือนกัน อาจารย์ซื้อไหม ซื้อครับ

ประเด็นสำคัญเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องต้องใช้วิจารณญาณ

ปัจจตังก็แปลว่าผู้รู้พึงรู้ได้ด้วยตนและเฉพาะตน
สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์องค์ชัยสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่เจี๊ยบ

มันเป็นเฉพาะตนบุญนำพาวาสนานำส่งมามีเหตุ
ให้ได้รู้เรื่องนี้เจอเรื่องนี้
อาจารย์เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆจากหม้อใบนี้บ้างไหมฮะ

เช่นเช่นว่าอย่างเช่นว่าได้โชคได้ลาภสองมีคนเมตตา

เคยเจอคนที่เป็นที่เขาเป็นรูปเป็นร่างบ้างไหม
ก็เรื่องนี้เอ่อมันก็คงเป็นมโนภาพขึ้นมา

ข้างในเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยพอ แฟนจับแล้วมันระเบิดขึ้น

แตกเป็นหลุดเป็นแบบเป็นเกลี้ยวไปเลยครับ
แตกระเบิดคราวนี้ข้างในก็กองออกมากองมาก็เป็นทรายมีพระ

คราวนี้อย่างคุณหมอรักพูดถูกนะครับว่า ระบบสุญญากาศมันนานเข้าเนี่ย
มันเป็นลักษณะของการแรงอัดแรงกดอยู่เนี่ย นะครับ เออเออเออ
พระที่ออกมาเนี่ยผมดูแล้วค่อยๆคลี่มาก็มีเส้นผมเส้นยาวๆเส้นเล็กๆสีขาวอยู่เส้นหนึ่ง
เส้นผมนะครับเส้นยาวคล้ายเหมือนกับถ้าวิเคราะห์เอาว่าน่าจะเป็นชนชั้นสูง

เพราะปกติเส้นผมจะไม่มีหลุดร่วงมารวมในนี้แต่มีเส้นเดียวนะครับ
ก็ดูเสร็จแล้วทรายก็เทไปต่างหากเป็นเป็นเป็นทรายโบราณนะครับ แล้วก็เจอพระทั้งหมด สิบสี่ องค์นะครับ
ตอนนี้พอสิบสี่องค์มาเนี่ย แต่ละองค์เนี่ยรูปรูปพันสันฐานไปเปิดตำราของพระสมเด็จนางพญาเนี่ยไม่มีพิมพ์นี้
ตอนแรกก็คงไม่ใช่พระอะไรของของเก๊ต้องตีว่าเป็นของเก๊ไปเลย
แต่ติดใจว่าทรงเหล่านี้ไปให้อาจารย์ล้อมได้ดูนะครับท่านเป็น ศาสตราพิจารณ์ก็มีความรอบรู้
ท่านก็บอกว่า ไหไหสี่หูเนี่ยเป็นลักษณะของ ของจีนใช่ไหมของจีนนะครับ
ถ้าไหสี่หูอันไหนถ้าตรงตรงนี้หมุนได้ แสดงว่าน่าจะเป็นของจริง
เพราะถ้าหายเทียมเนี่ยสีหูเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหมุนไม่ได้เขาเรียกแหวนเนี่ยจะหมุนไม่ได้เขาเรียกว่าแปะติดเลยติดตาย
เขาไม่ละเอียดขนาดนี้ เพราะว่านี่คือความละเอียดอ่อนของคนทำในในในสมัยนั้นในเจตนา แล้วลายต่างๆเนี่ยละเอียดนะครับ
ก็สรุปแล้วก็พอมาตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีโชคมีลาภหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะไหอะไรที่เป็นสะกดวิญญาณ
ก็ไปให้หลวงพ่อ ที่เอาดาบให้เนี่ยครับให้ท่านเพ่งท่านท่านก็บอกอืมมันก็เป็นของดีท่านก็บอกแล้วท่านเจิมให้ครับเจิมทองอะ เจิมแผ่นทองท่านท่านเจิมให้นะครับว่าที่วัดหนองบุญแตกนะเจิมให้เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เป็นมงคล
คราวนี้พระในนั้นมีเป็นพระลักษณะใดบ้างนะครับก็มี นะครับ อย่างท่านอาจารย์พูดถูกนะครับว่า เดี๋ยวพูดประเด็นนี้ต่อเนื่องนะครับว่า เมื่อเจอออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ผมเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับ แต่องค์นี้นะฮะพอขึ้นมาเนี่ยผมเป็นคนที่ทดลองอยากจะทดลองว่า พระเก๊พระไม่เก๊อะไรก็แล้วแต่อย่างที่ว่าพอแตกมาปุ๊บผมก็เอาพอตกเย็นเนี่ยตอนสายๆนี่แตกเย็นๆผมก็ไปแช่น้ำ
ลายเห็นเลยฮะละลายเห็นเลย ละลายมันร่วงเลยฮะคือคือคือพระนะร่วงนะฮะคือผงเนี่ยร่วงเลย ร่วงเสร็จผมก็ตีว่าเก๊ แต่ผู้รู้บอกว่าอย่างท่านอาจารย์บอกว่าออกมาที่แรกนะมันเหมือนมัมมี่อะไรเงี้ยนะมันจะเป็นผงร่วงเลย เพราะว่าถูกเก็บไว้นานเป็นสุญญากาศ พอเอาขึ้นมาเนี่ยกลับคืนเป็นหินแกร่งเลยฮะ เนี่ยอย่างที่พูดถูก นิ่มเลยครับนิ่มเลยครับเนี่ย แรกๆมันจะนิ่มเลยนะอาจารย์นะ ปรากฏว่าที่พี่โซกตอนนั้น
ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะ เป็นมงคลนะครับเป็นมงคลมากกว่าครับ

ให้หมดเลยครับให้ท่านอาจารย์ตาจารย์พิยันคุณเจี๊ยบก็ได้

ผมถามอาจารย์หน่อยว่าไอ้อันยังติดนะว่าหายสี่หู

อาจารย์ถามไหมว่า สกุลคนสร้างชนชั้นมันแบ่งไหมว่าชนชั้นไหน
ก็ไม่ได้ถามท่านอาจารย์ล้อมแต่แต่ว่าผมคิดว่า
ไหซีหูเนี่ยน่าจะทำประเทศในประเทศไทย
ไม่ใช่มาจากเมืองจีนแต่เอาศิลปะมาจากเมืองจีน
เพราะว่ารวดลายต่างน่าจะเป็นของคนไทย
ถ้าจีนมันอาจจะเป็นลายลักษณะของการหมุนแล้วตอนที่มันลักษณะน่าจะเป็นของคนไทยสมัยยานะ
ก็สมัยว่าชนชั้นสูงในวังอะไรประมาณ

ก็เป็นลักษณะนะก็ยังมันจะผิดจากเหล็กน้ำพีนะฮะ
นั่นออกเป็นนักรบบูบูแบบแบบ

ก็เป็นชุดเรียบร้อยฮะสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
คนไทย คนไทยครับคนไทย
แล้วเขามาทำอะไรบ้างเขามาบอกกับอาจารย์ว่าไง
ไม่ครับมันเขาเขาคล้ายว่าเขามายิ้ม
ยิ้มขอบใจอะไรประมาณนั้น ที่ ปลดปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ ทุกครั้งที่ต้องไปหาสมบัติจะต้องมีพิธีกรรมอะไรก่อนไหมฮะ
มีครับเวลาจะไปขอจะไปขอสมบัติแม่น้ำเพชรเนี่ย
ต้องบนด้วยขนมครกครับ ขนมครก
ความเชื่อเอาขนมครกไปลอย ไปขอแล้วก็จุดธูปหนึ่งดอก
บอกเขา บอกเขาเป็นธรรมเนียมของคนโบราณสมัยก่อนนะ
เขาจะบนด้วยขนมครกนะอาจารย์ล้อมก็สงสัยว่าทำไมต้องบนด้วยขนมครกด้วย

คือคนที่เขางมก่อนหน้าผมเขาก็บนด้วยขนมครก

อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริง
บนโลกเรายังมีอะไรที่เป็นสิ่งลึกลับสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้บางครั้ง
ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงที่จะได้ความจริงออกมาเรียกว่ามันยากกับคำตอบทางวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะฮะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนักล่าแล้วก็นักสะสมสมบัติแม่น้ำเมืองเพชรบุรี
หรือแม่น้ำเพชรบุรีคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณณรงค์ชัยมากๆที่มาเปิดประสบการณ์กับเรา คุณหมวย
ครับขอบพระคุณ คุณหมวยด้วยนะฮะ นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วย

เราสามคนนะครับหมูตัวพ่อหมูตัวแม่และหมูขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้ากับ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น

ที่ได้รับคัดเลือกไปร่วมทริปมูไนท์ทัวร์ไหว้พระกับเรา
ตรวจสอบรายชื่อย้อนหลังได้ที่แฟนเพจมูไนท์ได้เลยฮะ